มีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นอีกแล้วครับ

ครับ ครับฝ่ายแดงนะครับก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ด้วยเวลา สอง นาที สี่ วินาทีครับ
จังหวะที่ฟันศอกน็อกได้ยินทั้งสนาม
เสียงดังแบบ มันเอากระดาษตีมือดังมาก
แล้ววันนี้มันอะไรอะได้ นับกับโดนน็อกเออ
ตอนแรกต่อยเขามึนตัวเองโดนนับ

มอบให้ไปครับเคยแพ้มาวันนี้ล้างตาได้สำเร็จนะพี่ชัยนะ
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดเป็นคู่รองของศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้นะครับพลาดไม่ได้นะครับ
มุมแดงเคยเตะคนแขนหักมาแล้วนะครับ

ฝ่ายแดง ดาวดังนครปฐม
มวยเงินแสนแข้งมรณะ

ฉลามศึกสขวานิชสังรอด

ขุนเข่ามัจจุราช

ครับรองคู่เอกของเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงฉลามศึกสขวานิชสังรอดครับ

เป็นชาวจังหวัดปลาจินบุรี

ชนะ เจ็ดสิบสอง แพ้ ยี่สิบเจ็ด

ขุนหารชห้าพยัคฆ์

แพ้สิบสี่เสมอสามครั้ง

ชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

เจ้าของฉายาหมัดผีจับยัดเลยครับ

แล้วก็มาให้ไทยรัฐวันนั้นนะครับ
เตะซะแหมช่อฟ้านี่แขนหักเลยนะครับ

ตอนนี้ยังรักษาอาการบาดเจ็บอยู่เลยครับ

ครับอาจารย์ณรงค์ธนจันทร์ครับ

อดีตแชมป์ร้อยสิบห้าของประเทศไทยนะครับ

เป็นน้องชายของธงชัยสิทธิ์ธงศักดิ์นะ วันนี้ ใช่ครับ

ต่อน้ำหนักให้ฝ่ายแดงหนึ่งปอนด์ครับ

เอาละครับไม่เคยเจอกันมานะครับ
ในอดีตนี่อยู่กันต่างศึกต่างสายครับ

มุมน้ำเงินต่อทั้งน้ำหนัก

เอ้า ติดตามยกที่หนึ่งครับ

รังสิตยกสองนี่เป็นรองคู่เอกนะครับ

ยุบหรือเปล่ายุบหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม

ถ้าน้ำเงินจี้แบบนี้เรื่อยเนี่ยแดงจะหายใจทันหรือเปล่า

แต่น้ำเงินนี่ถ้าติดในแบบนี้ ต้องเปิดเกมตลอดอะไอ้เจ้า

มีทีโอเกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่เป็นคู่ที่สามรองคู่เอกแล้วด้วย
ลักษณะคือ

ติดใน ถีบขวา

ครับ
ครับ ติด

ขยับเดินฮุกด้วยซ้าย
รอเลยนะครับฉลามศึก

มันยังจับยังยังจับจังหวะไม่ได้เดี๋ยว

การฟิตซ้อมดีร่างกายเยี่ยม
ต้องใช้ความสดบทตลอดนะครับ

แต่กาดอย่าไปหล่นนะขุนหารถ้า

แต่ว่าไอ้เจ้าฉลามศึกนี่ถือไม่ธรรมดานะ

จริงเป็นมวยหมัดแรงเหมือนกันนะฉลาม
ลายอยู่ แล้วคมด้วยใช้ได้เลยนะครับ

แม่ถ้ากาดซ้ายของขุนหารหล่น

แข้งขวานี่ขึ้นก้านคอเลยนะ

หนทางเข้าสู่เส้นชัยยังอีกไกล นี่ อืม

ได้ทุกอย่างอาวุธมวยเหลี่ยมตัวเนี่ยฝ่ายแดงนี่ได้
ตัดผมทรงทันสมัยมาเลยล่ะขุนหาร นะ
แนวใหม่สาวสะกิดแม่

เสียบเข่าเข้าลำตัวครับขุนหารเต็มพุงเลยครับ ครับอย่าลืมนะครับ ศึกยอดมวยไทยรัฐครบรอบหนึ่งปีครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่
กันยายน คู่เอกเป็นการพบกันระหว่างเสือใหญ่ชห้าพยัคฆ์ชิงแชมป์มวยไทยรัฐรุ่นไลท์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์กับวิทยาเล็ก
แล้วก็ เพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิมป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทกับชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด ลูกโลดครับ
แฟนมวยพลาดไม่ได้ครับ ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
บนเวทีครับยกที่สองสถานการณ์นี่น่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ถ้าเกิดว่าทางน้ำเงินคือขุนหารชห้าพยักษ์เป็นฝ่ายเปิดเกมแบบนี้นะครับ
ยิงอยู่ข้างนอกนี่แม่แดงบอกชอบเลยผมชอบจริงครับ

เขาวางแผนมาดี ถึงตัวเลย ใช่
ถ้าอยู่ห่างไม่ได้อยู่ห่างโดนแข้งแดงดิ

ดูขยับตั้งรับคอยรอนะครับ

มันขยับเปิดเกมตลอดครับขุนหาร
เอาให้หายใจไม่ค่อยทันเลยแล้วครับ
ฉลามศึกมีปัญหาระบบการหายใจหรือเปล่า
ต้องดูเลยนะครับ ขุนหารจี้ติดใน
ก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าอะไรจะเกิดขึ้น

ก็บอกแล้วว่ามวยมันน็อกตลอดน็อกเร็วก็อาวุธออกของแต่ละคู่มันหนักแรงทั้งสิ้นเลยนะ

เป็นไปได้อีกกับคู่นี้ แดงอย่าอ้อนแอนให้เห็นนะ
วางแข้งขวาติดบังครับเดินจี้ติดในอีกแล้วขุนหาญ
คนเปนี่ต้องรอทำงานตลอดนะกับยอดมวยไทยรัฐ
เทพธรรมะมาที่มุมแดงสั่งติวเข้มแล้ว

เสียช่วงนะวันนี้ โดนไล่แขนยังตีไม่ได้นะเข่าใน
แต่ก็ต้องเปิดเกมอะ ยกสองครับ
ต่อยกับฉลามศึกนี่มันต้องติดในตั้งแต่ยกแรกเลยนะ
ซื้อว่าหมดไม่หมดซื้อว่าหมดไม่หมดอย่างเดียวเลย
ลูกงัดศอกนี่ต้องระวังนะครับฉลามศึก
ยอดมวยไทยรัฐนี่ฮิตมากเลยลูกเนี่ยนะงัดศอกเนี่ย
จิ้มไปดึงมือกลับแทบไม่ทันนะพี่ปะ
มันสองคู่แล้วโดนนับนี่กลับมาแพ้น็อกสองคู่เลย
ติดเห็นเห็นเลยนะ นี่มาอีกแล้วเข้าโกหูเลยลูกนี้

ไอ้มวยทีวีน้อยครั้งนะที่ว่ามวยโดนนับแล้วจะมากลับมาชนะน็อก

ส่วน มาก ส่วนมากโดนแล้วไปเลยไง กับกับ เห็นเห็น เลยอ่า

ดักแทงดักแทงฉลามศึก
ไปเปี้ยงครับงัดศอกนี่เล่นศอกแล้ววันนี้มาเล่นศอกอย่างเดียว

หน้าลอยตาแบบนี้ฉลามศึกอันตรายนะครับเดี๋ยวจะเหมือนกับ
คู่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็โดนแบบนี้แหละครับ
ยอดวิชาก็ลอยหน้าลอยตาสุดท้ายแล้วก็เรียกเลือดมาโดนเลือด
ศอกแตกครับหลังจากนั้น มีชะงักไปโดนหมัดโดนเข่าจบเลย

แม่เตะหลุดบ่อยๆมันก็เปลืองแรงเหมือนกันนะ เออเอา

แต่ขุนหาญดูมั่นใจเกินเนี่ยพี่ปะดูดิ
ซ้อมเยี่ยมซ้อมดี ขยับเดินหลุดหลุดตลอดนะแข้งขวาเออซ้อมดีเหรอ
เดิน ใกล้ๆไล่ติดเชือกนี่ครับโอ้ยสวนศอกสวนคืนด้วยศอกนะ
ติดพันนิดหนึ่งหมดยกที่สอง
ครับ มวยรองคู่เอกเรานี่ผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพ

ทางด้านฉลามศึกนี่เตะผิดครับเสียจังหวะครับ
แต่ทรงเนี้ยโคตรเท่เลยวันนี้วันนี้ตัดมาถ่ายรูป
เพราะเขาบอกว่าเขาจะชนะ เอ้า ครับ ตอนนี้

ขอบคุณกาวซีเมนจระเข้เขียวด้วยมอบ สามพัน บาท

แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ท่านผู้ชมครับกันยายนนี้ครับ
ร่วมเชียร์นักตบลูกยางสาวไทย
กับสองรายการแข่งขันระดับเอเชีย

ทีมสโมสรวอเล็กบอลมากอกกาส

เจอหมัดสิเจอสวนหมัดเนี่ยเห็นไหมเหรอ
อย่าอย่าอย่าอย่าไปต่อยเพลินอย่าไปเดินเพลินไม่ได้
ดึงแล้วต้องดึงให้หลุดนะต้อง ระวังอ้าว

ต้องเปิดเกมถ้าหนีนี่เป็นเรื่องนะ

ไม่มีอาวุธนำนะต้องมีอาวุธนำหน่อย
มาดูมาเอาลูกในมาไล่แขน
เจอเจอหมัดเนี่ยอัปคัดเห็นไหม

อันตรายแล้วครับตอนนี้มาถึงตรงนี้เอา

ลูกแบบนี้ขุนหารยกสามแล้วนะครับแม่ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่
เรื่องการวิซ้อมหายห่วงอยู่แล้ว
โดนไปเรื่อยเลยมันออกแล้วเป็นพระเอกเลยล่ะ
ทั้งแข้งทั้งหมัด มาเลยมาชุดใหญ่เลยนะฉลามศึก ฉลามศึกอะ
รับเยอะเหมือนกันนะขุนหาร รับไปหลายขนาด
ยังต้องเดินอีกแล้วครับท้อไม่ได้
เดิน ไม่พอมัน ต้องเดินเร็วกว่านี้ด้วยแล้วอาวุธยาวมีไหม หยุด ไม่ได้
เดินแบบนี้เดินเข้าไปรับแข้งเลยนะ

หมดไม่หมดซื้ออย่างเดียวเลยครับฉลามศึก
พยายามจะใช้พละกำลังใช้สดบท

ตั้งรับคอยรอแล้วแข้งขวาคอยสาดครับ

จะเห็นชัดเจนว่าฉลามศึกฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบนะ
ล็อกแล้วล็อกแล้วตีได้ต่อเนื่องหรือเปล่า

ถือว่าต้นยกนี่รับไปมากพอสมควรนะขุนหาร

สลับขาเลยสลับสลับขาแล้วดักแทงซ้ายครับฉลามศึก
คุณหารก็จะท้อไม่ได้นะต้องเดินตลอดนะนะ
ล็อกลัดฟัดไปปั้มไปเรื่อยครับ

จี้ติดในอย่างเดียวครับอยู่ห่างไม่ได้เลยอะ
อาวุธมันต้องหลากหลายกว่านี้หน่อยครับขุนหาญ

ตีเอาเหลี่ยมตีเอาเสียงเชียร์ไว้ก่อนตอนนี้
แต่ถ้ารัดในแล้วนิ่งเฉยนี่อาจจะเป็นเรื่องของมวยพลิกอีกแล้วก็ได้นะ
ต้องดิ้นต้องรอเข้าเชือกแล้วคอยดักแทงซ้าย

ไล่ล็อกลัดฟัดไปเรื่อยครับขุนหาร
ใช้ความสดบดตลอด
หมดแล้วคู่ต่อสู้จะยอมหรือเปล่าฉลามศึกแข้งขวาหมดยก ครับมวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านไปแล้วครับสามยกโอ้โหฉลามศึกนี่ต่อยเข้าไปครับ ขุนหารถึงกับก้นเตี้ยเลยครับ แต่ขุนหารลุกขึ้นมาครับ โดนหมัดอีกชุดหนึ่งแผลแต่ก็ผวาเข้า นี่สับศอกคืนหนึ่ง ทางด้านขุน
สับศอกเข้าปั้มตีเข่าในครับเรียกคะแนนคืน
ฉลามศึกวันนี้ทำไมมาโหดร้ายจังเลยอะครับ
หลังจากแพ้มาหลายหลายไฟต์แล้วครับสามไฟต์ติดเลยครับแพ้คะแนน

วันนี้ดุสมสมชื่อเลยนะครับฉลามศึก
เดี๋ยวดูครับขุนหาร จะหยุดความแรงได้หรือเปล่าครับ

ปล่อยตัวมาแล้วยกที่สี่ต้องเดินให้เร็วกว่านี้เยอะเลย
ถ้าเดินอยู่ข้างนอกระยะแข้งแบบนี้ครับ
แข้งซ้ายแข้งขวานี่ไม่เม้นวัดระยะทางได้เลยอะ
ฉลามศึกสขวันนี้วันนี้เป็นยังไงดูการแก้เกม
พี่ป่านี่ไม่แลกนะแดงนี่ไม่แลกอ่า
นี่ปิ้นออกวิ่งปิ้นออกซ้ายออกขวาแล้ววางแข้งอย่างเดียว
น้ำเงินนี่ต้องมวยไม่มีตาแล้ว เดินชนอย่าง เดียว มัน มัน
หิ้วแล้วเด้งหิ้วแล้วตีแต่ว่าอาวุธที่ตีที่ทำยังไม่จะแจ้งนะ
มันยังไม่มันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ไง จะจะ ทำให้
เจ้าฉลามศึกหยุดได้หรือเปล่ายุบหรือเปล่าล่ะครับคุณผู้ชม

เนี่ยยังมาเรื่อยเรื่อยเนี่ยแข้งอันตรายนะ
ลักษณะแบบนี้มันมันเข้าร่องแข้งไง

ล็อกล็อกล็อกแล้วฟัดล็อกแล้วตีไปเรื่อยครับ
ล็อกของคอยนี่นี่ล็อกล็อกแล้วตีครับขุนหาร
ขวาตีขวาตีก้มลง

หยุดหยุดเป็นยุ่งอะหยุดเป็นยุ่งอะแดงอะ

ดักแทง ค้ำเจอ หมัดขุน หาญ

ถ้านิ่งเฉยอย่างนี้เสร็จไม่ได้นะเป็นเรื่องนะ

ทีมงานว่าไงประกายฟ้า

เอาล็อก ศอก ลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลง ซึมซึมซึม
เมาเจอศอกเป็นปัญหาหรือเปล่าเมาเมา
มาถางป่าเจอศอกซ้ายศอกขวาเข้าไปนี่รับเลยนะ

แม่ พอโดนเข้าไป
ทำท่าซึมทำท่าอะไรไปหมดนี่อะไรก็ไม่เอาแล้วตอนนี้
อะไรอะไรก็ไม่เอาไม่เอาแล้วสักอย่างหนึ่ง
ตอนนี้ติดในเรียบร้อยเลย รับเลย ฉลามศึกนะครับรับเลย
เอาในช่วงปลายยกว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้
ยังไม่จบเกมยังต้องลุ้นต่อนะครับขุนหาร
ยุติ โอ้โห เจอไปหลายขนาดเลยนะครับ
ก็เป็นนั้นว่า มัน เอาไม่อยู่จริงๆ
พี่ป่ามันรับเยอะจริง ศอกซ้ายศอกขวา
โดนเข้าไปเยอะเลย ขุนหาร

สะสมมากเลย เออเอาดูภาพช้าก่อนนี่โบกมือ bye bye เลยครับพอแต่เพียงเท่านี้เลย
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนรงธนาจันทร์บอกว่าพอดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะหนักกว่านี้
ไปในยกที่สี่แม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลบำรุงโรคหัวใจอีกสักนิดหนึ่งนะแดง
อาวุธฝีไม้ลายมือดีหมดครับพละกำลังแม่ยังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่เดี๋ยวพักสักครู่ครับ